ข่าวนี้กันหน่อยค่ะขโมยขโจรยังมีอีกนะ
ดิฉันต้องถามสายเขียวคนปลูกต้นไม้คุณสืบสกุล
ต้นฟิโลใช่ไหมฟิโลเดนดอนใช่ไหม

แพงไหม แพงใช่ไหม แพง ต้นเป็นพันหลายพันถ้าใบใหญ่ๆสวยๆนะหลายพัน
แปลว่าคนขโมยคนนี้เขามีความรู้เรื่องต้นไม้
เลือกขโมยต้นฟิโลแพงไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็พอเข้าไปสอดส่องดูแล้วปุ๊บเออต้นนี้นี่แหละ
เอาไปมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะคะอันนี้ตีสองของเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
เสร็จแล้วพอมาจอดหน้าร้านกาแฟตรงนี้ค่ะ
ริมถนนจันทอุดมที่ระยองอะนะ
เดินเข้ามาที่ร้านก็ด้อมมองก่อน
อ้าวเล็งอยู่สักพักหนึ่งนี่นี่นี่คุณผู้ชมดูค่ะ ครับ
เสร็จแล้วเขาก็เอาต้นฟิโลเดนดอนใบมะละกอ
เอาไปทั้งต้นแต่ดึงไปนะดึงขึ้นไปทั้งราก
คือกระถางเอาไว้ตั้งทิ้งไว้เหมือนเดิม
เอาไปแต่ต้นแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
เมื่อกี้ในคลิปไม่เห็นว่าตอนยกไปใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเห็นตอนยกไปเนี่ยจะเห็นว่าต้นนี้ใบมันใหญ่มาก
และผมเป็นคนรักต้นไม้นะผมดูก็รู้แล้ว
ว่าต้นนี้คงแพงอยู่เพราะว่าใบมันสวย

เจ้าของร้านเขามาเปิดกล้องวงจรปิดดูเนี่ยนะคะคุณแสงสุรีสมบูรณ์เนี่ยเขาก็ช็อกเหมือนกัน
อันนี้เป็นเจ้าของร้านกาแฟบ้านพราวก็เลยเอาหลักฐาน
คือกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองระยอง
นี่เห็นไหมคิ้วไปแบบนี้เลยค่ะ

รอบนี้คนร้ายมาขโมยต้นฟิโลราคาพันกว่าบาทไป
แต่ว่าสามเดือนก่อนเนี่ยฉันปลูกต้นยางอินเดีย
ต้นยางอินเดียดำเอาไว้หน้าร้าน
คนร้ายก็มาถอนไปตอนกลางดึกเหมือนกัน

แสดงว่าต้นเก่าถูกขโมยไปแล้ว
เธอก็เอาต้นใหม่มาปลูกแต่ต้นใหม่มันใหญ่

ทีนี้ถ้าเกิดว่าพฤติการแบบนี้นี่น่าจะเป็นคนเดียวกันไหม
เดือนก่อนมาเอาต้นยังอินเดียดำไป

ใช่ตำรวจเขาก็บอกว่าคนร้ายคนนี้
อายุน่าจะสักประมาณสามสิบไม่เกินสามสิบห้า
หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้าแบบนี้
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์สกุปปี้ไอสีดำ

แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ชุดสืบสวนไปไล่ตามดูนะ

คือสังเกตเลยว่ามอเตอร์ไซคันไหนที่มีต้นไม้แบบถอนรากถอนโคนมาแบบนี้มันรู้เลยค่ะ
แต่ทีนี้ตัวเจ้าของร้านนะเธอบอกว่าจริงแล้วต้นฟิโล
ต้นที่เธอเอามาวางหน้าร้านจริงเธอวางในร้าน
แต่ว่าในบางจังหวะเธอก็เอาออกมานอกร้านออกมาโชว์ใบบ้าง
เพราะใบมันสวยแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าโจรคนนี้คงเล็งเห็น
ว่าต้นมันสวยก็เลยมาขโมยไป
นี่ก็เลือกจังหวะด้วยนะมาตีสองไงไม่มีใครอยู่ที่ร้านด้วย
แล้วก็คงไม่รู้หรอกว่าร้านมีกล้องวงจรปิดถึงมาก่อเหตุแบบนี้ตรงหน้าร้านเลยนะคะ
ดังนั้นสายเขียวสายต้นไม้
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูคนสู้ชีวิตในช่วงโควิด สิบเก้า
เขารักการปลูกต้นไม้ทีนี้พอปลูกไปปลูกมา

คุณคิดดูว่าเดือนเดือนหนึ่งได้รายได้เป็นล้าน
ปีที่แล้วเขาได้รายได้ประมาณยี่สิบล้าน
เดี๋ยวนะแล้วรายได้เป็นล้านในช่วงโควิดแบบนี้เหรอ?
ใช่ค่ะคุณจำได้ไหมเมื่อสองปีก่อนที่เราเกิดโควิดกัน
คนก็แห่ไปซื้อต้นไม้ดาราก็ซื้อต้นไม้เข้าบ้าน
แชร์กันหมดเลยยาย่าซื้ออะไร

ทีนี้ครับมันก็เป็นช่องทางให้คนทำมาหากิน
ในการที่จะขายต้นไม้แบบนี้
แต่ดูต้นไม้ของที่นี่นะคุณที่สวนมีพิษ
เดี๋ยวนะสวนมีพิษทำไมพอฟังชื่อแล้วมันไม่น่าเข้าเลยอะ
คือจริงคือสวนมีพิศนุโลก
เพราะเขาอยู่ที่ตำบลปากโทกอำเภอเมืองพิศนุโลกนะครับ
เขาใช้บ้านพักที่มุมหน้าบ้านจัดเป็นสวนเล็กพื้นที่
ประมาณหนึ่งงานในการปลูกไม้สะสมหายากหลากหลายสายพันธุ์ด้วยคุณ
โดยต้นที่เป็นซิกเนเจอร์ของสวนนี้ก็คือต้นฟิโล
เมื่อกี้ใช่ไหมที่คนนั้นขโมยไปเนี่ยต้นฟิโลเดนดรอนก้านส้มด่าง
ก้านส้มเนี่ยหายากมากคุณ ต้นนี้นะฮะมีอายุประมาณสามปี
สิบห้าใบ ไซส์เนี่ยประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร
ต้นนี้นะคุณผมยังอยากได้เลยแต่ผมไม่มีเงิน

คุณคือฟิโลมันมีก้านทั้งก้านเขียวใช่ไหมก้านดำก็มี
แต่ก้านส้มเป็นก้านที่หายากมาก
และยิ่งถ้ามีใบสมบูรณ์จำนวนเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
ก็ยิ่งแพงเข้าไปเท่านั้นเลยนะครับ
นี่ฮะคุณเพชรบัวยอดภัยบูลเจ้าของสวนแห่งนี้บอกว่า
ผมนะก็พบรักกับแฟนนุ่มก็คือนายอภิรักษ์ชอบดี
เป็นศิลปินวาดภาพนะครับเป็นนักวาดภาพพฤกษศาสตร์
ด้วยความที่เป็นคนรักต้นไม้ทั้งคู่เลยนะ
ฝ่ฝันอยากมีสวนเล็กเป็นของตัวเอง
เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วก็เลยเริ่มเลี้ยงต้นไม้บริเวณหน้าบ้าน
พอถึงวันที่เศรษฐกิจมันผันผวนตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า
ทั้งสองคนอยู่บ้านมากขึ้นพักอาชีพของแต่ละคน
ก็เริ่มมองหาอาชีพใหม่และด้วยหัวใจที่รักต้นไม้
ก็เลยอ้าวปลูกไว้เยอะขายซะเลยขายดิบขายดี
และที่สำคัญเขาเลี้ยงแต่ไม้หายากนะครับ
ราคาเริ่มต้นของต้นไม้ในสวนของคุณเพชรบัว
มีตั้งแต่หลักร้อยถูกหน่อยก็มี
จนถึงหนึ่งล้านสามแสนบาท
ต้นที่ผมให้ดูฟิโล เดนดรอนก้านส้มด่างนะครับ ค่ะ
คือนอกจากก้านส้มแล้วใบยังด่างด้วยคุณ
ลักษณะเด่นนะที่เขาโชว์ให้ดู

ลำต้นที่สวยงามแข็งแรงแล้วก็ความด่างของใบนะครับ
คุณเพชรบัวยังหยิบต้นอื่นมาให้ดูอีกคุณ
ด่างพวกนี้แพงนะแพงมากเลยนะครับ

หากนับรายได้เมื่อปี หกสาม ปีที่ผ่านมานะคุณ
ที่เริ่มขายสวนขายต้นไม้เล็กเนี่ย
แล้วก็เขาก็ขายต้นไม้จนได้เงินเลี้ยงครอบครัว
ปีที่แล้ว ยี่สิบ ล้านบาท

ว่าได้เงินต้องเยอะแต่พอดูราคาต่อต้นแล้ว

คุณคิดดูเมื่อกี้ไอ้หน่อเล็กที่ใบมันออกมาใบเดียว
เล็กแค่ประมาณห้าเซนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เป็นใบด่างครึ่งหนึ่งด้วยนะฮะ
ต้นนั้นก็เป็นพันแล้วเหมือนกัน
อันนี้เป็นต้นไม้สะสมต้นไม้หายากนะ
ใครอยากไปดูที่สวนก็ไปดูให้เห็นกับตาได้เลยนะฮะ
ใครมีเงินก็ซื้อนะฮะหรือว่าจะซื้อมาฝากผมก็ได้